แล้วลูกเนี่ยติดยาแล้วก็มีอาการคุ้มคลั่งมาขอตังค์แม่
พอมาขอตังค์แม่ไม่ได้เอาไม้หน้าสามฟาดหัวแม่จนแม่ตายเลย

แล้วไม้หน้าสามเนี่ยโอ้โหท่อนเบอร์เริ่มเลยนะฮะ
เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นแล้วลูกชายคนนี้ประวัตินี่โชคโชนเหลือเกินนะคะ
แต่เดี๋ยวไปดูก่อนว่าพอก่อเหตุล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาพยายามตามล่าตัวสามชั่วโมงกว่า
เกลี้ยกล่อมออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวดูค่ะ

พยายามจะเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ในเปิ้ลเนี่ยเขาชื่อว่านายธีรพลธีรพงศ์ทองแจ้งอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งนี่แหละคือลูกที่เอาไม้หน้าสามมาฟาดหัวแม่จนตาย
แล้วตอนที่ไปดูที่พื้นปูนในโรงจอดรถเนี่ยนะ
เจอร่างของผู้เป็นแม่นางผลทองแจ้ง

ลักษณะคือนอนหงายเสียชีวิตแล้วมีเลือดเต็มไปหมดเลยนะ
ขออภัยคุณผู้ชมแบบนี้ว่าหัวของคุณยายนะศีรษะคุณยายเนี่ย

ใช่คุณคือสมองไหลออกมาเลย

เพราะว่าถูกฟาดอย่างแรงด้วยไม้หน้าสามเนี่ย
ใช่นะฮะแล้วก็ใกล้กันเจ้าหน้าที่พบอันนี้ก็เป็นภาพสลดเหมือนกัน

หลุดออกจากปากนะอยู่ตรงพื้นนะฮะ ดูสิ
เอาจริงนะคือด้วยแรงของไม้ที่ฟาดมาแล้วก็สภาพศพแบบนี้
ชาวบ้านแถวนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะทุกคนหดหู่มากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
และที่สำคัญคนที่ก่อเหตุคือลูกแท้นายธีรพงศ์เนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เขาก่อเหตุเอาไม้หน้าสามฟาดหัวแม่เสร็จแล้วเนี่ยนะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปค่ะ
ตำรวจก็ต้องระดมกำลังกันเป็นสิบนายเลยตามล่าตัวในเปิ้ลคนนี้
จากช่วงประมาณสิบโมงกว่าเนี่ยนะคะ

แล้วดูไม้ที่เขาถือนะคุณ นั่นคืออาวุธนะที่ ใช้ ตีหัวแม่ตัวเองอะคุณ ยังถืออยู่เลย ใช่ ค่ะ
แล้วคุณดูสิไม้ยังเปื้อนเลือดอยู่เลยเห็นไหม
แล้วไม้ยาวเมตรห้าสิบอะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่ไม้นะที่ตัวเขายังมีมีดอยู่ด้วยค่ะ
ทีนี้พอเขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีมาเนี่ยนะ
เขาก็เดินหนีเข้ามาที่บ้านของชาวบ้าน
สุดท้ายน่ะตำรวจสามารถจับกุมได้
แต่ใช้เวลาในการตามตัวในการไล่ล่าอยู่สามชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยก็รู้ว่าตัวของคุณยายผลเนี่ยนะคะ
มีลูกสองคนเป็นลูกชายแล้วตัวไนเปิ้ลที่ก่อเหตุนี่คือลูกคนโตค่ะ
เขาอ้างแบบนี้ว่าเขาเคยฝากตังค์กับแม่ไว้
แล้วคราวนี้เขาก็มาขอตังค์จากแม่เพื่อที่จะไปซื้อยาบ้า
แล้วแม่บอกว่าไม่มีทีนี้พอบอกไม่มีเนี่ย
ไนเปิ้ลก็โมโหสิคะขี่รถออกมาจากบ้านพัก
ระยะห่างกันประมาณสักสองร้อยเมตร
ซึ่งขี่จากบ้านตัวเองมาบ้านแม่นะ

ตอนนั้นน่ะตัวคุณแม่น่ะยืนอยู่ในโรงรถ
พอตัวไนเปิ้ลขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงลงจากรถ
เอาไม้ฟาดไปที่หัวแม่ด้านหลังเป็นสิบสิบทีเลยนะ
โอ้เนี่ยแล้วหลังจากนั้นไนเปิ้ลก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
อย่างที่บอกค่ะไนเปิ้ลประวัติเขาไม่ธรรมดาเลยนะ

คือเสพยาต่อเนื่องกันมาเป็นยี่สิบปี
แล้วมาสิบปีที่แล้วคุณเขามีประวัติคุ้มคลั่งด้วย
ไม่ใช่แค่ทำแม่เขาเคยก่อเหตุนะ
เอามีดมาเชื่อดคอพ่อมาแล้วรอบนึง
แต่ตอนนั้นพ่อไม่ตายค่ะพ่อรอดชีวิตมาได้
ซึ่งตัวไนเปิ้ลเองก็โดนจับกลุ่มในข้อหาพยายามฆ่า

หลังจากพ้นโทษออกมาเขาก็ยังโดนจับอีกโอ้โหหลายคดีอะค่ะ
จนมาปีหกสองโดนจับเรื่องยาเสพติด

แล้วก็มีการต่อสู้ขัดขวางการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
แล้วก็โดนจำคุกที่จังหวัดตรัง
หลังจากนั้นนะพอพ้นโทษออกมาช่วงสามเดือนที่แล้ว
ก็มาก่อเหตุนะโอ้คดีเขาเยอะจริงค่ะ